ฟังร้องจนจบ อย่าทำสายตาอย่างนั้นกับหนูสายตาว่าร้องได้ใช่ไหม หนูก็ไม่รู้แต่หนูก็ อธิษฐานให้พี่ร้องได้แหละ ใช่ทุกท่านเอาใจช่วยให้คุณบังเอิญร้องได้ไม่ให้ผิดแม้แต่คำเดียวแต่เท่าที่ฟังดู
ก็ร้องเรียกว่าราบรื่นทีเดียวจะมีบางช่วงที่แบบเหมือน น้ำลายเหนียวเลย น้ำลายเหนียว
แข็งใจร้องจนครบจนจบได้
มีตรงไหนที่เราเป็นกังวลมีตรงไหนที่เราคิดว่ามันสะดุดมันไม่ใช่

ได้หกหมื่นตรงนี้คือจะสร้างรอยยิ้มให้กับครอบครัวของพี่บังเอิญได้มากขนาดไหนพี่บังเอิญ
ได้มากเลยค่ะ ก็จะ ช่วยให้แฟนได้พักผ่อนเต็มที่ด้วย
จากวันที่ว่าเขาเคยไม่ได้นอนไม่ถึงชั่วโมงแบบตื่นต้องไปขับรถขับรถ
แล้วก็ต้องมารับลูกสาวไปโรงเรียน
หกหมื่นตรงนี้เป็นความหวังก้อนใหญ่ของครอบครัวไหมคะ

ถ้าหลังจากคำเฉลยตรงนี้แล้วได้หกหมื่นนี่คือ
ผ่อนหนักให้เป็นเบาค่ะ โล่งใจเป็นที่สุดค่ะเป็นเงินเก็บและเงินเยียวยารักษาโรคค่ะ
มาถึงช่วงนี้นะครับก็จะได้รู้กันนะครับว่า

ที่ตั้งไว้ตั้งแต่แรกที่เริ่มขึ้นมาร้องเพลงแรกบอกว่าอยากได้หกหมื่นบาท
หรือไม่นะครับหรือจะไปได้ไกลกว่านั้น
หรือจะหยุดลงแค่ตรงนี้

เพลงที่สี่มูลค่าหกหมื่นบาท
คุณบังเอิญร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
มามาเอาขวดนมวางไว้เอาขวดนมวางไว้ มา มาเลยมาเลย มาตั้งแต่ตอนยังไม่ร้องเลยมา เก่งมาก ไว้ เพลงที่สี่มูลค่า หกหมื่น บาท
คุณบังเอิญร้อง ได้ครับ

ได้ให้ล้าน ลูกทุ่งสู้ชีวิต
ท่านผู้ชมที่เพิ่งเปิดมาเจอนะคะ

แต่ว่าเป็นหกหมื่นที่มีความสำคัญกับครอบครัวนี้มากนะคะ
ไม่ได้ฝาดรับแล้วจริง

ล้านบาทจริงได้ไปแล้วจากเพลงกอดฉันกอดลาของคุณธิดาดวงดาว ได้ไปแล้วหกหมื่น

ยังไม่หยุดแล้วป้ายหน้าเพลงต่อไปนี่แปดหมื่นบาท
สมมุติคิดดูขำร้องไปร้องมานะ
บังเอิญบังเอิญ ได้ล้านหนึ่ง

สวรรค์เลยล่ะแบบทุกอย่างเลย
นี่คือสวรรค์ที่อาจเป็นไปได้นะในเวทีนี้ในเวทีร้องได้ให้ล้าน

เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะหยุด

กลับมาทำให้ได้

อย่างน้อยหนึ่งแสน
สามแสนห้าแสนหรือล้านหนึ่ง

หกหมื่นหนูรู้พี่ไม่รักษาตัวเองแน่
ที่ต้องเอาไว้ให้ลูกกินลูกใช้แน่นอน

สละชีวิตตัวเองและสามีเพื่อลูก

คุณบังเอิญแล้วก็คุณอ่อนศรี

เพราะถ้าคุณสองคนแข็งแรงหายเป็นปกติ
คุณจะมีแรงทำงานให้ลูกมากกว่านี้

ถ้าคุณสองคนเป็นอะไรไปแล้วลูกจะอยู่ยังไงฮะ

แต่ถ้าจะเจ๋งเลยก็คือไปซ้อมร้องเพลงมานี่แหละ

หมื่นบาทครับ
มาติดตามเป็นกำลังใจให้กับนักสู้ชีวิตในรายการของเรานะครับ
ซึ่งก็คือคุณบังเอิญและครอบครัวได้ใหม่นะครับ
ดูสิว่าตัวช่วยที่เหลืออยู่อีกหนึ่งตัวนี้
จะสามารถพาคุณบังเอิญหยิบเงินแสนกลับบ้านได้หรือไม่
มาเป็นกำลังใจกันในรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต

ช่อง สามสิบสอง ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์
นาฬิกายี่สิบนาทีเวลาดี

ร้องได้ให้ล้าน
ไปเห็นแม่ครั้งแรกแล้วรู้สึกยังไงครับ?
ตกใจมากแล้วอีกอย่างคือว่าเขาไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้

เขามีปฏิกิริยากับเรายังไงมั่ง
บอกแม่ทำไมเป็นขนาดนี้

ลูกก็กอดหนูร้องไห้ก็ให้กำลังใจ

เป็นเสาหลักของครอบครัว
แม่ต้องอยู่กับลูกๆนานๆนะ

กข์ใจตื่นมาคืนนี้ แม่เสียดาย